คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งคู่ก็หวานไม่แพ้กัน
แต่คู่นี้เขาแต่งงานกันไปสักพักนึงแล้ว
ล่าสุดเขามีการมอบของขวัญชิ้นโตให้กันด้วย
คือพี่บิ๊กเนี่ยมอบให้กับคุณภรรยาเป็นอะไรรู้ป่ะ

นะคะใครเห็นก็ต้องร้องฮู้กันเลยทีเดียวนะคะเพราะพี่บิ๊กเนี่ย
จัดใหญ่จัดเต็มจริงๆนะ จนถูก แซวเออเนี่ ยมีหลายคนเขาแซวว่าเอ้ยเป็น สายเปย์ขั้นสุด ที่สำคัญค่ะทั้งคู่เนี่ยไปลองรถใหม่ที่เขาใหญ่มาแล้วนะคะขับ แรงขับ มาสายเปย์นะ เออ เออ ค่ะ เออ
เครื่องฟิต happy สุดๆดิฉันไม่ได้กล่าวพี่บิ๊กกล่าวจ้า ก็ตั้งใจให้ครับตั้งใจให้ก็
คือมันก็เหมือนกับเราเริ่มชีวิตครอบครัว
ตั้งแต่คบกันมานี่ก็ชิ้นใหญ่ที่สุดแล้วล่ะ

คนเลยยกให้เป็นสามีดีเด่นไปเลย

ใครเป็นคนขับคะใครเป็นคนขับ

ผมทำงานทุกวันใช่ไหมมันจะมีช่วงว่างแบบ
วันสองวันสามวันเนี่ยน้อยมาก
ปีนี้ให้เขาใหญ่ขนาดนี้ปีหน้าต้องใหญ่กว่านี้อีกไหมคะ

รวบรวบย้อนหลังมาด้วยครับแล้วเดี๋ยวรวบไปอีกห้า
ปีด้วย ชีวิตคู่เป็นยังไงบ้างคะ?
ก็ดีครับก็ดีมันพอแต่งงานปุ๊บ
เราก็รู้แล้วอ๋ออันนี้มันคือเรื่องจริง
ถ้าภรรยาเรามีความสุขสามีก็มีความสุขด้วย
เรื่องจริงเลยถ้าภรรยามีความสุขสามี

ถ้าครอบครัวไหนภรรยาแฮปปี้เนี่ยทั้งบ้านเนี่ย
ปี้ไม่ใช่คุณสามีคุณลูกก็จะแฮปปี้ไปด้วยนะ
ถ้าเราอยู่สบายรับรองคนในบ้านอยู่สบายแน่นอน
ชิลแน่นอนนี่หมายถึงตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
วางแผนนะให้ของขวัญเผื่ออีกสิบปีเลย